กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงนี้เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปฐุมธานี
มีผู้เสียชีวิตสองศพปรากฏว่าสองเหตุการณ์นี้
คนก่อเหตุเป็นคนเดียวกันนะครับใครที่ทราบข่าวก็ต้องบอกว่า
โอ้โหผู้ชายคนนี้เนี่ยก่อเหตุได้ขนาดนี้นะฮะ นั่นน่ะสิคะ
เริ่มต้นจากกลางดึกคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ
ผมเชื่อว่าหลายท่านได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งไปเติมน้ำมันทีแรกตามข่าวเนี่ยบอกว่ามาเติมน้ำมัน
แล้วไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันสี่สิบบาทนะฮะ
ก็โมโหเอามีดเนี่ยไปแทงเด็กปั๊มเขาจนตาย
ความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุอีกนะครับ
คุ้มคลั่งเมายาเสพติดนี่ฮะช่วงที่ก่อเหตุเนี่ย
มีพนักงานในปั๊มอยู่นะฮะ รวมแล้วสองสามคน
แต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะฮะ
ก็ได้แต่ตะโกนเรียกกันแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่

โอ้โหคนที่ถูกแทงนี่เสียชีวิตแล้วนะครับ
นี่เขาพยายามวิ่งหนีเข้าไปในส่วนที่เป็นสำนักงานนะครับ

คือคนก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยที่ปั๊มเนี่ยเขาชื่อสารวุฒิเหมือนกันนะฮะ
นี่หลังจากแทงแล้วเนี่ยเดินออกมานะครับ
ลักษณะกึ่งเดินกึ่งวิ่งไม่ได้สะทกสถานอะไรมากนัก
แต่ขี่ย้อนไปแล้วไปจอดอยู่ตรงจุดที่เป็นหน้าห้องพักห้องสำนักงาน
ลักษณะแบบนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ
แล้วก็ถอยอีกนิดนึงก่อนจะขี่รถออกไปจากปั๊ม
คือ จังหวะที่ขี่ออกไปเนี่ย เขาชูนิ้วขึ้นมาเหมือนกับชูนิ้วเป็นสัญลักษณ์
จรปิดเหมือนกับเห็นกล้องหรือยังไงก็ไม่รู้
เหมือนกับชูสัญลักษณ์อะไรให้เนี่ยฮะแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปนี่
ตอนก่อเหตุนะครับ มาถึงคือมาแทงเขาเลยนะฮะ

ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายสารวุฒิเหมือนกัน
นามสกุลขันเสรีชื่อเล่นชื่อเต้ยอายุยี่สิบสี่ปี
นี่เป็นรองเท้าของผู้ที่ก่อเหตุนะครับ
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์ออกจากปั๊มไปเนี่ยรองเท้ายังถอดไว้ตรงนี้นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เข้าไปไล่แทงเขาตอนที่เขาวิ่งหนีเข้าในสำนักงานเนี่ย
เหมือนกับไปถอดรองท้องรองเท้าตรงนี้ด้วยนะครับ
เป็นประตูทางเข้าจุดที่เป็นลักษณะเหมือนมินิมาตรนะฮะภายในปั๊มน้ำมันเอสโซ
ถนนปฐุมธานีสามโคกนะครับตะบนบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
นายสารวุฒิพนักงานของปั๊มมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอก
และต้นคอด้านขวาเนี่ยรวมทั้งลำตัวด้วย
รวมแล้วนี่สิบเอ็ดแผลนะครับท่านผู้ชมครับ
มีดที่ใช้เนี่ยเป็นมีดสปาต้านะครับขนาดสามสิบเซนติเมตรนะครับ
คือใครที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็สงสารเขาเหลือเกินนะฮะ
ถูกแทงแบบไม่ยั้งเลยนะครับ
คือพยายามจะต่อสู้เอาตัวรอดเนี่ย
ตามรายงานคือบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีมีดอยู่สองเล่มในมือนะ
เตรียมมาสองเล่มคือเขาพยายามปัดป้องแย่งมีดได้เล่มหนึ่งแล้วเนี่ย
มันมันชักอีกเล่มนึงขึ้นมาแทงเขา นี่นะฮะ
ตำรวจสพสามโคกเจอมีดสปาต้าตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งเล่มนะครับ
รองเท้าด้วยนะฮะรองเท้าของคนร้ายหนึ่งคู่นะ
มีโทรศัพท์มือถือพร้อมกับไม้เซลฟี่และปลอกมีดตกอยู่แถวนั้นด้วย
แถวแถวลานเติมน้ำมันแถวแถวลานแถวนั้นนะฮะ
ขณะที่พนักงานในปั๊มที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตีสองกว่านะครับนางอำพรบรรลือเขตทำงานกะเดียวกันกับผู้ตายนี่ฮะ
คือคุณป้าเนี่ยบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินมาเติมน้ำมันก่อน
นี่ฮะยังชี้อยู่เลยเนี่ย จุดตรงนี้ที่เติมน้ำมันเนี่ย เติมไปเนี่ยสี่สิบบาท
แต่พอเรียกเก็บเงินบอกไม่มีจ่ายแล้วควักมีดสปาต้าออกมาขู่
บอกไม่จ่ายก็เลยมีปากเสียงกันกับพนักงานปั๊ม
คนร้ายเนี่ยขี่รถออกจากปั๊มไปเหมือนจะหนีไปนะไม่ยอมจ่ายเงินสี่สิบบาท
แต่อีกยี่สิบนาทีเนี่ย ย้อนกลับมามาถึงเนี่ยลงจากรถก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
ชักมีดมาจ้วงแทงใส่นายสลาวุฒิผู้ตายเขาแบบไม่ยั้ง
ตัวป้าเองเนี่ยก็อยู่กันอีกคนนึงรวมแล้วแค่สามคนในปั๊มอะนะรวมผู้ตายด้วย
รวมกันสามคนเนี่ย ก็ต้องแบบพยายามอยู่ห่างก่อนเห็นมันคลั่งมันแทงแบบบ้าระห่ำเหลือเกินเนี่ยฮะก็ทำได้
คือโทรแจ้งตำรวจ แต่กว่าจะมาถึงระงับเหตุกันเนี่ย
คนก่อเหตุมันก็หนีไปแล้วแล้วนายสลาวุฒิก็เสียชีวิต
สภาพเขาเป็นไงบ้างตัวเขา
เติมน้ำมันสี่สิบบาทแล้วเขาไม่มีตังค์จ่าย
แล้วเขาเอามีดมาจี้ค่ะแล้วป้าเดินเข้าไป
เด็กบอกเด็กคนร้ายบอกอย่าเดินมาอย่าเดินมาป้า
ป้าก็เลยไม่เดินสักพักนึงเขาก็ไป
พักใหญ่ใหญ่มาอีกตอนที่มาถึงตรงตู้เนี่ย
ต่อยต่อยสามสี่ทีแล้วก็ล้มตรงเนี้ย
แกก็คว้ามีดคว้ามีดแทงอะค่ะแล้วก็คนเจ็บ
ก็วิ่งหนีไปนู่นพอวิ่งหนีช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยเลยก็เข้าไปข้างในนะคะ
แล้วป้าก็โทรเรียกแจ้งตำรวจค่ะจะแจ้ง
ร่วมกันอยู่ป้าแจ้งไม่ทันมือไม้ขามันสั่นหมด
เติมน้ำมัน คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดบางเตยกลางนะคะ
เป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพในก๊อฟค่ะ
บรรยากาศเศร้ามากคุณผู้ชมค่ะแม่ของผู้เสียชีวิต
คุณแม่วิรัตอายุหกสิบแปดแม่ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้นะคะ
แม่ร้องไห้ตลอดเวลาคือแม่ถึงขั้นเพ้อพูดอย่างเดียวเลยว่า
พี่ไม่อยู่แล้วพี่ไม่อยู่แล้วคือผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกชายคนโต
แล้วแม่ก็ร้องไห้ไม่หยุดพูดประโยคนี้ค่ะพี่ไม่อยู่แล้วพี่ไม่อยู่แล้ว
แม่วิรัตินะคะแล้วมีเนี่ยค่ะช่วงนี้จะไปดูศพลูกชาย
บอกว่าขอดูหน้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายญาติญาติประคองไปโอ้โห
แล้วคุณแม่กรี๊ดออกมาแล้วร่วงซุดลงไปเลยนะคะ
คือแม่เป็นลมนะคะนี่ค่ะ คือเป็นลมไปเลย
พอแม่สงบสติอารมณ์ได้
นี่แม่เป็นลมแบบนี้นะคะน่าเห็นใจมากคือญาติญาติประคองกันนะคะ
พอแม่พอจะบอกเล่าได้
พอเริ่มจะมีสตินะคะแม่เล่าให้ฟัง
ว่าในก๊อฟผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนโต
แล้วกอดแม่ทุกวันนะคุณผู้ชมกอดเช้ากอดเย็น
คือมากอดแม่ตอนที่น้องชายไม่อยู่คือกลัวว่าจะโดนแซว
คือในก๊อฟลูกชายแม่คนนี้ที่เสียชีวิตไปเนี่ย
แม่บอกเป็นเด็กขยันมากเป็นเสาหลักของครอบครัว
เคยบวชให้ครอบครัวมาแล้วเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
พี่ตายแล้ว คนร้ายแทงพี่ พี่ตายแล้ว ช่วยได้ไหม แต่ตอนนี้จับตัวคนผิดได้แล้วนะแม่นะ พี่ไม่อยู่กับแม่เลย เขาไม่เคยมีเรื่อง
ไม่เคยมีเรื่องกับใครก็เป็นคนดีเท่าแก่รักมาก
คือคุณแม่คุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะคุยไปน้ำตาไหลไป
บอกเล่าความรู้สึกของคุณแม่ที่ต้องสูญเสียลูกชายคนโต
ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไปแบบนี้นะคะ ส่วนน้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายอนุสักหรือในเบ้นอายุสามสิบเอ็ดนะคะ
บอกว่าเขาสนิทกับพี่ชายมากสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
ดูแลกันและกันมาตลอดค่ะตอนแรกที่รู้ข่าวคือมีคนโทรมาบอก
แล้วมีคนมาตามถึงที่บ้านก็รีบขับรถออกไป
พอไปถึงที่ปั๊มนะเห็นสภาพพี่ชายเนี่ยนะ
น้องชายบอกเลยว่าอารมณ์แรกเลยคือโกรธมาก
โกรธคนก่อเหตุมากก็คิดไปต่างนานาว่าเอ๊ะพี่ไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า
หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นแค่เงินสี่สิบบาทอะค่ะน้องชายบอกว่าถ้ามันแค่เงินสี่สิบบาท
แล้วทำให้พี่ต้องมาเสียชีวิตเนี่ยนะโอ้โห ไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกยังไงนะคะ
วันนี้ก็ให้พี่ชายแต่งตัวชุดโปรดค่ะ
ใส่เสื้อเชิดกับกางเกงสีดำเป็นชุดที่ใส่ทำบุญวันเกิดเมื่อสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ไม่กล้าบอกแม่ว่าพี่โดนแทง
ก็เลยบอกแม่ว่าเออเนี่ยพี่โดนรถชนยังไม่เป็นไร
แต่ที่จริงแล้วผีเสียชีวิตตั้งแต่ที่ปั๊มแล้วครับ

แม้ผมตัวแข็งแบบพูดอะไรไม่ได้เลยอย่างนี้ครับ

พี่ยังอยู่พี่ อย่างนี้ครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเออทำไมเนอะ
ทั้งที่เงินแค่สี่สิบบาทปล่อยให้ให้ไปแล้ว

ตอนแรกผมก็คิดว่าเขามีความแค้นอะไรกันหรือเปล่า

ผมแทงถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเขาคงจะแทงแค่ทีเดียว

แต่นี่ไม่ใช่ครับเขาแทงแบบหลายแผลมาก
ที่ชันสูตรเขาก็บอกว่าเสียเลือดที่คอ
แล้วก็จากบาดแผลปอดฉีก

พี่ชายคนเดียวครับเลี้ยงผมมาด้วยอะไรด้วย
คุณผู้ชมคะญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนอื่นอื่นเนี่ย
ก็บอกว่าพอรู้ข่าวทุกคนเสียใจมากค่ะ
แล้วก็คอยดูแลแม่ของผู้เสียชีวิตอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าสภาพจิตใจของคุณแม่คือย่ำแย่มากนะคะ
ญาติญาติบอกเลยว่าเขาก็พยายามจะมองว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเจ้ากรรมในเวร
เพราะคนไม่รู้จักกันมาก่อเหตุร้ายแรงขนาดนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะ พอเราบอกกับทางญาติญาติว่า
คือผู้เสียชีวิตกับคนร้ายชื่อจริงเนี่ยเขียนเหมือนกัน
สะกดเหมือนกันญาติญาติทุกคนก็ตกใจอะค่ะ
ผมคิดว่ามันทุกอย่างผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
ผมว่ามันต้องมีมีอะไรที่มัน
มีเป็นเจ้ากรรมนายเวรผมเข้าใจอย่างนั้นนะ

อืมแสดงว่าเพิ่งรู้จักหนูใช่ไหมว่าเขาชื่อเขียนเหมือนกัน ครับเนี่ยผม
ก็ขนลุกไม่หายเลย นั่นแหละ
เพราะว่ามัน
ยิ่งเรามารู้ว่าเขาไม่รู้จักกันด้วย

แล้วเขาก็มาทำกันขนาดนี้มัน
มันเกินวิสัยของของคนปกตินะ
จะใช้คำว่ามนุษย์ก็ไม่ได้มันก็แรงไป

ก็คือทั้งผู้เสียชีวิต
และคนร้ายที่ก่อเหตุชื่อสารวุฒิเหมือนกัน

คุณผู้ชมคะนางสาวเมธิดาอายุสามสิบสามปี

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าหกวันก่อน

เธอก็เลยบอกว่าเอ๊ะตามความเชื่อเนี่ยนะ
มันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่คิดนะคะว่าเป็นลางบอกเหตุว่า
จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับพี่ชายของแฟนนะคะ
เพราะว่าเขาก็เหมือนพี่ชายเราเนอะ

เหมือนเขาก็เข้ากับแฟนก็ประมาณสิบกว่าปี
วันต่อมาแฟนก็เล่าให้ฟังว่าก็ฝันเหมือนกัน

คนเข้าคนแก่โบราณว่าก็เหมือนเป็นลาง

ไม่รู้เห็นเขาว่ากันนะคะหนูก็

ก่อนหน้ากี่วันนะคะก่อน ก็ประมาณ

คุณผู้ชมคะก็มีเพื่อนนะคะ
รวมถึงเจ้านายที่ทำงานที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
ก็ไปเคารพศพไปให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต
มอบเงินเยียวยาช่วยเหลือเรื่องของงานศพนะคะ

ครอบครัวบอกว่าต้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมคะคนร้ายคนเดียวกัน

หลังจากไปแทงพนักงานปั๊มน้ำมันจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะไม่น่าเชื่อนะคะ
ไปก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิต
ช่วงสิบโมงเช้าที่ผ่านมานะคะคือตำรวจได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตคนที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิง

แล้วก็สภาพศพถูกยิงเข้าที่หน้าผาก
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาอ้าวคนร้ายคือคนเดียวกัน
แล้วบ้านของคนร้ายที่ก่อเหตุกับบ้านของผู้เสียชีวิต

อยู่ใกล้กันมากบ้านอยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
นี่คือสภาพศพของผู้เสียชีวิตอยู่บนเปรยวนนะคะ
ตำรวจสพสามโคกได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ริมถนนวัดเจดีทองวัดโบดสายใน
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เป็นบ้านสองชั้นแบบนี้ค่ะครึ่งปูนครึ่งไม้ยกใต้ถุนสูง
ที่เปรย์อยู่ใต้ถุนพบศพนางสาวมะลิวัลแสงจันทร์อายุสี่สิบปีนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดค่ะ ถูกยิงเข้าที่หน้าผากเลยคุณผู้ชม
หน้าผากฝั่งซ้ายนะนัดหนึ่ง เลือดกองเต็มพื้นเลยนะคะ
สภาพศพคืออยู่บนเปรยวนแบบนี้ ญาติญาติชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์กันเต็มเลยค่ะ
จากการตรวจสอบสภาพศพนะคะแล้วก็พูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
คุยไปคุยมาตำรวจบอกว่า จับผู้ก่อเหตุได้
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสารวุฒิขันเสรีหรือในเต้ยอายุยี่สิบห้าปี
ก็คือคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุในปั๊มน้ำมันนะคุณผู้ชม

อาการคือเมาเมายาพูดจาวกวนพูดจาไม่รู้เรื่อง
อ้างว่ามีคนไปข่มขืนลูกสาวตัวเองเนี่ยเสื้อน้ำเงินคนนี้ผู้ก่อเหตุ

แรกขี่รถเล่นใน ต่อไป แล้วกลับมาเติมน้ำมัน เติมน้ำมันแล้วเป็นยังไง แล้วเป็นยังไง
ยังไงต่อเติมน้ำมันแล้วเป็นไง ตังค์มีจ่าย
ใช่ไหม แล้วแล้วเขาทำไง
แล้วก็ไปไหนกลับกลับบ้านกลับบ้าน

นี่ไงคะนี่ไงคะตามคำให้การของในเต้ยหรือนายสารวุฒิ
อายุยี่สิบห้าปีผู้ก่อเหตุคนนี้ ก็บอกไปปั๊มน้ำมันมา
ไปขอเติมน้ำมันแต่ไม่มีเงินเขาก็ไม่ให้เติม
แล้วไปแทงเขาแล้วก็มาก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
นายสารวุฒิเป็นเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ บ้านห่างกันแค่ห้าสิบเมตรเองนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะก่อเหตุสองเหตุการณ์
เจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนเดอร์เวฟสีฟ้าขาว
ทะเบียนลจุฬาขอไข่พพานสองหกสอง
ทะเบียนกรุงเทพนะคะจอดอยู่ข้างทาง ที่ตะแกรงหน้ารถเนี่ยมีหมวกกันน็อกวางอยู่ใบหนึ่ง ข้างรถฝั่งซ้ายคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่อะค่ะ ก็ตรวจสอบรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเห็นไหมคราบเลือดติดอยู่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะ รถจักรยานยนต์คันนี้ก็เป็นของนายสราวุธผู้ก่อเหตุนี่แหละก็นำไปตรวจสอบที่โรงพักนะคะนำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปาก
อย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ท่านผู้ชมครับก็ถ้าฟังจากที่นายสลาวุธผู้ต้องหาพูดตอนที่ถูกคุมตัวเนี่ย ก็จะเห็นว่าพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
ที่สำคัญคือหาว่าเขาเนี่ยไปข่มขืนลูกผม ซึ่งยังไม่มีลูกมีเมียนะฮะ
เขาอยู่กับแม่ฮะเพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่านายคนนี้เนี่ย
โอ้โหสติสตังค์เนี่ยนะฮะ นี่คือเสพยาเสพติดจนหลอนหมดเลยนะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุ
ที่เขาถูกยิงเสียชีวิตนะครับนี่เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ของป่อเต็กตึง
กำลังนำศพของนางสาวมริวัลส่งไปชนะสูตรที่นิติเวศ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะฮะตามขั้นตอนนะครับ
ได้คุยกับสามีของนางสาวมริวัลนะครับที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ชื่อว่านายจักรพงศ์มีภูลอายุสามสิบแปดปีนี่ฮะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุตอนนั้นตัวนายจักรพงศ์เนี่ยอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ส่วนภรรยานางสาวมริวัล
นอนเล่นอยู่ที่เปรยวนหน้าบ้าน อยู่อยู่นายสราวุธผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ทางเข้าบ้าน
แล้วถือปืนโดนตรงเข้ามาที่บ้านนะฮะ ตอนนั้นภรรยาของเขาเนี่ย เห็นแล้วว่านายสลาวุธเนี่ยเดินเข้ามา
ก็เลยตะโกนถามไปนะฮะตะโกนถามสามีที่อยู่หน้าห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำนะ
ว่าเออใครมาหาหรือเปล่า สุดท้ายนะครับนายสลาวุธเดินมาถึงชักปืนยิงใส่นางสาวมะลิวัลที่เปลยวนหนึ่งนัด
แล้วพอสามีออกจากห้องน้ำมาดูเพราะภรรยาบอกว่าใครมาหาหรือเปล่า
นี่นะฮะ ก็พบว่าภรรยาถูกยิงเข้าที่หน้าผากด้านซ้ายเนี่ยกระสุนเข้าไปเนี่ย
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่เปรย์แล้ว อืมชายคลุ้มคลั่ง อืม
เดินออกมาเสร็จผมเข้าห้องน้ำแล้วแฟนผมก็ถามว่าตัวตัวใครไม่รู้
แล้วก็เสียงมันก็ดังขึ้นตึ้มออกมาแฟนผมก็โดนยิง เออ อืม
ตอนนั้นพี่อยู่ในห้องน้ำ แล้วออกมาก็เห็นเห็นเห็นตอนยิงไหม ใช่ ไม่
เห็นคือมันมันผมมาไปนู่นแล้วเดินออกไปนู่นแล้ว
ผมก็วิ่งตามออกไป อืม ปกติมีปัญหาหรืออะไรไหม ไม่มีครับ
แล้วตอนเคยคุยด้วยอ๋อพอตอนที่เขาออกไปแล้วพี่วิ่งตามไปไหมใช่ผมวิ่งตามไป
อ่าแล้วแต่ว่าไม่ได้เข้าไปใกล้ใช่ไหม ไม่ใกล้อยู่ห่างอยู่
เพราะเขามีปืนใช่เขาหันหลังกลับมาไหมตอนนั้นหรือว่าเขาเดินไปเลย
เดินหันหลังเข้ามาแล้วเดินย้อนกลับมาแล้ว อ่า แล้วเราวิ่งหนี
ผมเห็นมันถือปืนผมเลยวิ่งย้อนกลับมาแต่ผมถามว่าเฮ้ยยิงทำไม อืม เออ
มันต่อไหม ไม่ ลักษณะอาการเป็นยังไงบ้างผม ก็เฉย
นี่ฮะแล้วบ้านของคนก่อเหตุกับบ้านที่เขาถูกยิงเสียชีวิตเปรย์เนี่ยห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
ค่ะนะแต่จากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ปั๊มน้ำมันนะครับทุกผู้ชมครับ
จุดแรกที่นายสลาวุธไปก่อเหตุแทงพนักงานของปั๊มเสียชีวิต ที่ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกเนี่ย
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา กับบ้านหลังที่มายิงเขาเสียชีวิตเนี่ยห่างกันเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ
เมื่อคืนนี้ตีสองกว่านะครับแล้วก็เช้าวันนี้ช่วงสักประมาณเก้าโมงสิบโมงก็มาก่อเหตุ
ยิงเขาตายอีกเป็นสองศพนะฮะในคนนี้ก่อเหตุนี่นะฮะ
คุณผู้ชมคะแล้วหัวอกคนเป็นแม่ค่ะ
แม่ของนางสาวมะลิวัลนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตที่เปรยวนใต้ถุนบ้านเนี่ยนะ
คุณแม่เทียมอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ

แล้วก็เห็นลูกสาวโดนยิงเสียชีวิตแบบนี้
แม่บอกกับทีมข่าวว่า แม่กับลูกสาวเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่กับลูกเขย
แต่แม่ได้ยินเสียงนะคะ
แม่บอกได้ยินเสียงลูกสาวร้องด้วยความตกใจ
แล้วเสียงเงียบแม่เลยเดินไปหา
แล้วสิ่งที่แม่เห็นก็คือเห็นว่าลูกโดนยิงตายอะค่ะ
เสียงไหว้ว่าเงียบหายนิ่งไปเลย
แม่โทรไปแล้วคุยดูเดี๋ยวเดียวเสียงว้าย

เราว่าเอ๊ะลูกไปขับรถชนไงมันเงียบไปว่าให้อ้อยให้ พี่มันอะโทรบอกว่าหา
โทรหาพงศ์ด้วยว่าอ้อยเป็นไร
เสียงไหว้ก็เงียบหายนิ่งไปเลย
พงคือสามี แล้วเป็นยังไงต่อครับแม่จากนั้น ใช่ใช่

ก็ให้ลูกสาวโทรมาว่าแม่อ้อยโดนยิง
เพราะนั่นอ้อยมันเป็นคนดีไม่มีไอ้นั่นอะไรกับใครเลย
พี่น้องไม่มีรักมันหมดทุกคน
สงสารลูกมัน ลูกมีสองคน
อยากไอ้คนนี้ถ้ามาเอาไว้ เอาไว้เดี๋ยวมันออกมามาเอาอีก
มาให้มันไปด้วยกันไม่ต้องเอาไว้แล้ว
ออกมาเดี๋ยวมาเอาอีกเห็นไหมที่ข่าวออกเยอะแยะ
ด้านแม่ของสามีผู้เสียชีวิตค่ะ
นางแป๋วอายุห้าสิบแปดปี
แม่บอกว่าตอนตีสี่กำลังเปิดร้าน

เห็นนายสารวุฒิผู้ก่อเหตุ

คือมีเงินสดนะมีเงินสดไปซื้อน้ำอัดลม

แต่เบียร์เนี่ยบอกว่าขอติดเอาไว้ก่อน
โมงเช้านายสารวุฒิกลับมาที่ร้านอีกรอบ
คราวนี้ไม่พูดจาอะไรแล้วก็เดินออกไป
แต่คนในร้านเขาก็พูดกันว่าเอ๊ะเห็นนายสารวุฒิเหมือนกับพกปืนมาด้วย
ทีนี้ค่ะหลังก่อเหตุยิงลูกสะพ้ายยังกลับไปที่ร้าน
แล้วกลับไปทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ไปซื้อชาเขียว
หลังจากยิงเขาเสร็จกลับไปที่ร้านไปซื้อชาเขียว

แป๋วบอกว่าสักพักหนึ่งเห็นลูกชายวิ่งมาเรียกค่ะ
ไปซื้อโออิชิสามขวดเขาก็หนีไปสองขวดเขาเปิดเลย
เปิดกินตรงนั้นเลยขวดหนึ่งเขาก็ปืนใส่กระเป๋าไว้
แต่เราก็ไม่ได้นั่นเราก็ไม่ได้สนใจอะไรกันแหละ
ตอนนี้พอเดินออกไป ลูกสาวก็ลูกชายอะ
เขาก็วิ่งไปเรียกเราเรียกแม่ที่สะพานบ้านนู้น
เขาก็บอกแม่แม่มานี่เร็วแม่มานี่เร็ว
เราก็บอกอะไรแล้วอะไรเราแม่ฉันก็วิ่งไป
คนยิงมันก็เดินตามหลังป้าไป มันออกจากร้านค้า
ก็ไม่ให้ตังค์ของเก่าก็ไม่ให้ของใหม่ก็ไม่ให้

ไม่รู้ว่าลูกเรียกทำไมแล้วลูกก็มาบอกว่าแม่แม่เร็ว
ไอ้เต้ยมันยิงไอ้อ้อยตายคาที่เลย
แล้วแม่ก็วิ่งมาเลยวิ่งมาที่เนี่ย
ส่วนเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางบังออนพวงศรีอายุหกสิบสี่ปี
ก็บอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังปั้งได้ยินครั้งหนึ่ง
ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นเสียงปืน
แต่พอหลังก่อเหตุนายสารวุฒิเดินผ่านตัวเองไปเลย

บังออนบอกว่าเห็นกับตาว่านายสารวุฒิเนี่ย
เหน็บปืนเอาไว้ข้างลำตัวแต่ไม่ได้มีท่าทีจะทำร้ายคนอื่นนะคะ
เขามาคนเดียว อืม คนเดียว แล้วก็ถืออย่างเงี้ย ปืนรู้ว่าปืนแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาทำอะไรจะได้ยินเสียงดังปุ้งอะ แต่จะไม่รู้เรื่องอะไร ฉันก็เดินมา พอเดินมาถึงกองทรายเนี่ยเขาล้อกันลั่นมันฉันก็วิ่งมา นั่นนะนี่ค่ะก็เห็นเลือดหยดปับปับปับ อืม อืม อืม อืม อืมแล้วพอก่อเหตุเสร็จเขาวิ่งไปไหนไหม เขาไม่วิ่งเขาก็เดินเฉยๆนะแค่สวนกับเขาอะเขาเดินเฉยๆเราเนี่ย อืม

วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจค้นที่บ้านของนายสลาวุฒิผู้ต้องหานะครับ
ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังที่ไปยิงเขาเนี่ยห้าสิบเมตรเนี่ยฮะ
ได้เจอกับแม่ของนายสารวุฒินะครับ
ชื่อนางกัลยาขันเสรีอายุสี่สิบหกปีนะ คือแม่ของนายสราวุธก็มีทีท่าในการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับ
ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจค้นไปดูหลักฐานต่างในบ้านนะครับ
จากการตรวจค้นเนี่ยไปเจอกางเกงยีนขายาวเปื้อนเลือดอยู่ในบ้านนะฮะ เป็นกางเกงที่นายสราวุธใส่ไปก่อเหตุแทงพนักงานปั๊มเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
นี่ฮะแล้วก็เจอมีดนะครับมีดอยู่ในห้องเนี่ยสามเล่ม มีอุปกรณ์ต้มน้ำใบกระท่อมด้วยนะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์จอดอยู่ริมถนนห่างจากบ้านไปสักสองร้อยเมตรนี่คือหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ส่วนนี้คือจักรยานยนต์นะครับ แม่ของนายสราวุธบอกว่า ตัวของแม่เนี่ยกับตัวผู้ตายคือนางสาวมริวัลไม่รู้จักกัน
เพราะว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนะทุกวันก็จะทำงานแต่เช้าแล้วกลับเข้ามาที่บ้านตอนเย็น
ที่ผ่านมาลูกชายก็จะเงียบอยู่ที่บ้านนะแม่บอกแต่ยอมรับว่ารู้ว่าลูกเนี่ยดื่มน้ำต้มใบกระท่อมนะ
แต่ก็ไม่เคยเกิดการคลุมคลั่งนะนี่ฮะแม่บอกอย่างนี้นะครับโอ้โหแม่ นี่ไปแทงเขาตายศพหนึ่งยิงเขาตายอีกศพหนึ่งนะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยแม่บอกยังไม่ได้คุยกับลูกชายเลยนะครับทีแรกเนี่ยแทบไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายจะก่อเหตุได้ขนาดนี้
ซึ่งแม่ก็อยากฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

เหตุการณ์ที่โอ้โหเมาอะครับ
แล้วไปก่อเหตุทำให้สองครอบครัวเขาสูญเสียแบบนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีชยุทธมารยาผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปทุมธานี
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสพสามโคกเนี่ยนะคะ
ก็นำตัวนายสารวุฒิผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
อาการนี่ยังเมาค่ะยังเมา ยังพูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมา
พูดเหมือนกับว่าโอ้โหไม่รู้ว่าตัวเองไปฆ่าคนตายอะ
พูดเหมือนไม่รู้ว่าตัวเองไปทำอะไรมา
พอเริ่มมีสติ นายสารวุฒิก็อ้างแบบนี้
บอกว่าที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยนะ เพราะเคยเห็นนางสาวมะลิวัลผู้เสียชีวิต
พาผู้ชายมาข่มขืนลูกสาวตัวเองก็เลยลงมือก่อเหตุ
แต่คุณผู้ชมคะ นายสารวุฒิผู้ก่อเหตุคนนี้ ไม่มีครอบครัวนะคะ
ไม่มีลูกสาวตามที่กล่าวอ้างนะคะ
เป็นเพื่อนบ้านเราเปล่า รู้จักมาก่อนไหมครับ ผมไม่ค่อยรู้จักให้ ผมไม่ค่อยรู้จัก ฮะ อืม แล้วยังไงถึงไปยิงเขา เครียดอย่างเดียว

เห็นเขาพาพาคนอื่นมาข่มขืนเด็กอะ

ตัวเองก็พาคนอื่นมาข่มขืนลูกสาวเขาเอง

เหรอ อืม เอาก็เป็นข้อมูลนะ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบตามที่น้องพูดอีกทีหนึ่ง
ก็ยังวกไปวนมาพูดจ้าไม่รู้เรื่องนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็นำข้าวกระเพราไข่ดาวมาให้กิน

จะได้รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปนะคะ
แล้วก็จะได้สอบปากคำกันเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้นะคะ

คนที่บ้านมักจะบอกว่าก็รู้แหละอ่า
ว่าลูกหลานหรือว่าจะใครก็แล้วแต่

แต่ก็ไม่เคยเห็นคลุมคลั่งไม่เคยเห็นทำร้ายใครนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยฮะสุดท้ายเนี่ยครับถ้าคุณไม่จัดการไม่ดูแลกันให้ดีในครอบครัวเนี่ย
ปล่อยให้เขาเนี่ยรู้ว่าต้มน้ำใบกระท่อมดื่ม
แต่ไม่เห็นไม่เคยเห็นคลุมคลั่งไม่เคยเห็นทำร้ายใคร
สุดท้ายคุณกำลังส่งฆาตกรไปสู่สังคม
มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่คนในครอบครัว

เรื่องของความเมาแล้วก็ไปก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ค่ะ